ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คุณไปเอาถุงกระสอบมาคุมตัวเองทำไม

แบบว่ามีความเป็นโลลิต้าตุ๊กตาเบา
เหรอผมขอโทษตาผมมันคงจะไม่ถึงเอง
มันเป็นแฟชั่น ใช่ เป็นแฟชั่นนะ
สวยแบบนี้แล้วก็มาเจอกับผมด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้

หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำงานมาทั้งอาทิตย์หมดเรี่ยวหมดแรง
มาเติมพลังด้วยกันกับเราคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามรับชมบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าวเด็ด สะบัดข่าว เด็ด
เกิดเรื่องหัวร้อนอีกแล้ว
เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลครับเมื่อรอปภด่ากราดญาติคนป่วยที่มาเยี่ยมไข้
เพียงเพราะไม่ติดบัตร
เอาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ปลดล็อกกัญชากัญชงไม่เป็นพืชผิดกฎหมาย
มีหนุ่มใหญ่เสพยาอ้างรักษาอาการไข้หวัดพร้อมกินเหล้า
จนหลอนทุบทำลายข้าวของในบ้านเสียหาย
อุบัติเหตุครับระหว่างรถกับวัวงานนี้คนหรือวัวที่ผิด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
บัดข่าว มาค่ะกลับมาติดตามกัน
และมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันด้วย
ประเด็นนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในสังคมนะว่า
คนที่จะเป็นพลเมืองดีจะทำความดีเอ๊ะ
ทำยังไงถึงจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้ใช่เลยโดยเฉพาะเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายหรือบางทีเป็นสามีภรรยาก็มีเหมือนกัน
เรื่องนี้ไงผู้ชายกับผู้หญิงเขาเป็นคู่รักกันก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง
มีปากเสียงกันแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพลเมืองดีเห็นแล้วว่ามีเรื่องทะเลาะกัน
แต่เหมือนกับว่าเหมือนจะมีการทำร้ายร่างกาย
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ลงไปช่วยเจรจา
สุดท้ายคนที่เป็นพลเมืองดีดูเหมือนจะโดนฟ้องด้วยครับ
เอ้าไปดูเรื่องนี้แล้วดูภาพเหตุการณ์นี้
นี่คือคลิปที่พลเมืองดีที่ผมเล่าให้ฟังเขาถ่ายเอาไว้
เขาอยู่ด้านบนคอนโดแล้วเขาได้ยินเสียงโวยวาย
แล้วเขาเห็นคู่นี้ผู้หญิงผู้ชายเหมือนมีเรื่องทะเลาะกัน
แล้วดูไปสักพักนึงนะอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะ
แต่ผมดูตามภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ค่ะ
ไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ยที่เขียนว่าผู้ก่อเหตุเริ่มที่จะลากผู้หญิง
ตัวผู้บาดเจ็บที่เป็นสีเขียวนั่นมีการลากผู้หญิงไปแบบนี้
เห็นท่าไม่ดีพลเมืองดีเขาก็ตะโกนเรียกรอปภด้วยบอกว่าให้ไปช่วยหน่อย
สุดท้ายนะครับพลเมืองดีเขายอมลงจากข้างบนนะ
ที่อยู่จากที่สูงน่ะลงมาช่วยพูดช่วยเจรจาให้ตามภาพที่เห็นนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมาคุณชิสา
พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะพลเมืองดีเธอก็นำคลิปเนี่ยโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
มีคนแชร์ไปเกือบห้าหมื่นครั้งนะคุณแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บอกเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เหมาะเลยเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมจริง
มาใช้กำลังกับผู้หญิงแบบนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยมาดูชัด
เห็นว่าผู้ก่อเหตุผู้ชายนี่นะเป็นนุ่มฮอตมีชื่อเสียงจากรายการทีวีตั้งแต่ปี สองพันห้า
เขาเคยเป็นข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าและการลงทุนด้วยเป็นใครคุณผู้ชมลองค่อยดูเอาเอง
จนกระทั่งว่าชายคนนี้มีชื่อติดประกาศอยู่ในเว็บไซต์เตือนภัยการซื้อขายออนไลน์ อ้าวเหรอ
ประวัติไม่น่าจะดีแล้วล่ะและทางเจ้าตัวเนี่ยเคยถูกสารออกหมายจับ
เคยโดนเจ้าหน้าที่คุมตัวมาดำเนินคดีแล้วด้วย
อันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่ได้ เกี่ยวกันกับไอ้เรื่องของคลิปนี้ แต่อย่างนี้ครับ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานก่อนฮะเก้ามิถุนายน สาวสองพลเมืองดีเนี่ยนะฮะสองสาวพลเมืองดีขออภัย
สองสาวพลเมืองดีที่ เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะ พร้อมด้วยกับคุณกันจอมพลังค่ะ อืม
ไปให้ปากคำกับตำรวจสนดินแดง เนี่ยหนึ่งในนั้นคุณตาลฮะเป็นพลเมืองดีนะ เออ
เธอเปิดให้ดูก่อนอย่างที่เห็นตรงแขนคือมีรอยฟกช้ำดำเขียว
คือไปปะทะกับผู้ชายที่อยู่ในคลิปนั่นแหละในช่วงนั้นมันก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันนะนะ
แล้วเขาบอกแบบนี้นะตัวคนพลเมืองดีคนนี้เนี่ยนะ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของคู่รักแต่ตัวเธอเห็นแล้วผู้หญิงถูกทำร้าย
เธอเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง
อันนี้ชื่นชมจริงนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเรา
คนก็ไม่ค่อยยุ่งแต่นี่เธอยอมเข้าไปช่วยอะค่ะ
ส่วนคุณโฟนนะบอกว่าในฐานะที่เธอเคยออกมาเรียกร้องสิทธิสตรี
ก็มองว่าเธอสามารถแสดงพลังให้ผู้ชายได้เห็นว่าการทำร้ายผู้หญิงเนี่ยคือสิ่งที่แย่มาก
ผู้ชายไม่ควรใช้ความแข็งแรงมาทำร้ายผู้หญิงคนไหนก็ตาม
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ตอนแรกหนูเห็นยามเขาง้างแต่เขาไม่แบบทำซะทีหนูกลัวช่วงช่วงช่องว่างอะค่ะเขาจะแอคแท็กกลับมาทำอะไรพวกหนูหนูก็เลยแบบว่าทำ
ไปก่อนแล้วพยายามพาเขาออกไปไกลจากผู้หญิงไม่ให้แบบไม่ให้เข้ามาอีกเพราะไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอีก
ขณะที่มีคนอยู่เขาก็ยังไม่หยุดอะค่ะ
ความจริงหนูเป็นเฟรมินิสต์อย่างเต็มตัวแล้วก็ค่อนข้างแบบหัวเคยหัวรุนแรงมาก
แต่ก็เบาลงมาบ้างค่ะแต่ก็ยังสนับสนุนเฟมินิสต์อย่างมาก
หนูรู้สึกว่าการที่หนูออกมาวันนี้ถ้ามันทำให้ความเป็นเฟรมินิสต์ของเรา
มันแสดงพลังได้มากขึ้นทำให้ผู้ชายรับรู้ว่า
ถ้าคุณทำร้ายผู้หญิงนั่นมันคือสิ่งที่แย่มาก
หนูต้องการให้ผู้ชายรับรู้ในจุดนี้
เพราะว่าโดยทางกายภาพแล้วคุณมีกำลังมากกว่าเรา
แล้วคุณก็ไม่ควรทำร้ายเพราะว่า ยังไงก็ไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะคุณไม่ควรใช้ความแข็งแรงกว่ามาทำร้ายเรา นี่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทั้งสองคน สองสาวเนี่ย ต้องลงไปช่วยเขา อืม ค่ะ เออ ค่ะ แสดงพลังเพื่อนหญิงพลังหญิงหน่อย เอาไปถามคนนี้ครับทนายโนบิบอกว่าตัวเขาเนี่ยในฐานะคนกลางมาเพื่อ
ช่วยไกลเกลี่ยเรื่องในทางคดีไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงซะต้องขอให้ดูที่เจตนาของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือก็คือสองสาวที่เขาถ่ายคลิปนั่นน่ะนะ อืมค่ะ
นี้มันมีความผิดตามมาอีกนะ นั่นไง
ส่วนประเด็นที่คุณตานไปทำร้ายร่างกายอีกฝ่าย
ตรงนี้ทนายโนบิบอกว่าต้องดูที่เจตนาด้วย
เพราะสาเหตุมันมีจากการยั่วยุหรือเปล่า
ถ้าดูในคลิปมันก็เหมือนกับว่ามีการกระทบกระทั่ง
เรื่องของวาจากันไปลองฟังทนายโนบิเขาพูดหน่อยฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐาน
เจตนาสำคัญที่สุดในคดีอาญาคือเจตนานะครับว่าบุคคลเนี่ยมีเจตนาที่กระทำความผิดแบบนั้นไหมกฎหมายไม่ได้บอกว่าการกระทำตรงนั้นแล้วจะเป็นความผิดเลยดังนั้นก็ต้องมาดูว่าเหตุผลที่น้องเขาทำไปเนี่ยเขาทำไปเพราะอะไรนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับหากว่าทางคู่กรณีเขาอยากจะมา
งค์ดำเนินคดีก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับตอนนั้นก็ดำเนินคดีมาแต่ว่าท้ายที่สุดผลจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะให้ความเป็นธรรม อะ ไอประเด็นดราม่ามันยังไงนะคุณชิสา นี่ไง ก็คือว่าฝ่ายชายอะ
ฝ่ายเกาะเหตุนะคะเขาเตรียมดำเนินคดีกับพลเมืองดีและเพื่อนสาว
ซึ่งถ่ายคลิปเหตุการณ์นะเขาบอกเขาเดี๋ยวจะอ้างกฎหมายพระราชบัญ
ยัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ นี่แหละมาเอาผิด อ่า
เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้ต้องทำความเข้าใจกัน มันเลยเกิดคำถามขึ้นในสังคมครับ
คุณชิสาคุณผู้ชมครับว่าเราเป็นพลเมืองดีอะ
เราจะถ่ายเนี่ยไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้หรือไม่ ทำไง
ไปถามทนายตั้มทนายตั้มแกโพสต์เรื่องนี้เอาไว้
สำหรับพลเมืองดีที่จะทำให้ถูกต้องต้องทำยังไงดี ถ้า อืม
นายตั้มนะครับคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับบอกว่า นี่ในเฟซบุ๊กเนี่ย
ได้ขึ้นข้อความเอาไว้ผมอ่านตามนั้นเลยนะบอกว่ามีการบันทึกภาพหรือคลิปวีดีโอ
เพื่อเป็นหลักฐานทางคดีไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมใดนะครับ
แต่การนำมาโพสต์อาจเข้าข่ายหมินประมาทด้วยการโฆษณาหรือกฎหมายใหม่ก็คือ
พี ดี พี เอ งั้นสรุปตัวนี้ก่อนถ่ายได้ถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานได้
แต่ถ้าถ่ายแล้วโพสต์อ่าอันนี้อาจจะเข้าข่าย ครับยกเว้นแต่มีการเซ็นเซอร์หน้าหรือเปล่า
เซ็นเซอร์หน้าบุคคลให้เห็นเป็นบุคคลนิรนามก่อนอย่างนี้ทนายตั้มแกแนะนำ
แนะนำก็คือหากเกิดเหตุแบบนี้หรือเรื่องของการไปเป็นพยานในเหตุอาทยากรรมใดก็ตาม
สามารถบันทึกภาพหรือวีดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานแต่ควรส่งให้กับเจ้าหน้าที่
ดีที่สุดเพื่อใช้ในการดำเนินกฎหมาย

เอาหลักฐานที่อุตส่าห์ถ่ายได้เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ดีกว่า
อย่างนี้เราน่าจะรอดปลอดภัยแล้วช่วยเหลือเหยื่อได้ด้วย
มันแสดงถึงเจตนาไง ใช่
สำคัญที่สุดกฎหมายเวลาเขาเขียนออกมา
แล้วเวลาเขาจะตัดสินเขาดูที่เจตนา
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีนะคะ
แล้วก็ช่วยสอดส่องกันด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องราวในสังคมที่เกิดขึ้น
อีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลค่ะ
รอปภคือรักษาความปลอดภัย

รอปภด่าญาติคนไข้เพราะไม่ติดบัตรค่ะ
โอ้โหเอาขึ้นเสียงกันไปขึ้นเสียงกันมา
ดูแบบนี้แล้วต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้กล่าวหากล่าวโทษใครนะ

เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
ค่อนข้างที่จะพูดจาแบบขึ้นเสียง
ตะคอกใส่ญาติคนป่วยด้วยถ้าคำรุนแรงด้วยนะ
โดยญาติคนป่วยที่ถ่ายคลิปนี้ก็อธิบายว่า
ทุกวันเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย
ก็สามารถเดินเข้าออกโรงพยาบาลได้ตามปกติ
ซึ่งก็ไปตามเวลาที่โรงพยาบาลแจ้งให้เยี่ยมได้
คือช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

เนี่ยเขาเดินเข้าไปแล้วก็มีรปภคนนี้เรียกออกมา
ถามหาบัตรเฝ้าผู้ป่วย

เพราะคนที่ดูแลแม่เฝ้าแม่เป็นประจำคือน้องสาว

แต่เห็นญาติผู้ป่วยคนอื่นนะยังเดินเข้าออกปกติเลย
โดยที่รอปภคนนี้ไม่ได้ถามไม่ได้เรียกตรวจบัตร
อ้าวสองมาตรฐานหรือเปล่าเขาก็เลยงง
เดินเข้าไปถามรอปภใหม่บอกว่าแล้วทำไมไม่ขอดูบัตรคนอื่นบ้างอะ
แล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ด่ากราดแบบที่คุณผู้ชมได้ชมนี่แหละ
เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยทางโทรศัพท์เพิ่มเติม
คนถ่ายคลิปนั่นแหละชื่อคุณเบสอายุยี่สิบสี่ปี
ก็เล่าว่าตัวเขาเองน่ะติดใจ
พี่รอปภรายนี้ใช้ถ้อยคำรุนแรงเกินไปกับเขา
ทางนำเสียงวาจาตาคอกด่ากาดอะไรแบบนั้น

เขาบอกว่าเขาก็ปฏิบัติตามกฎอยู่แล้ว

แล้วที่รับไม่ได้ก็คือหลังจากที่เถียงกันอยู่สักพัก
รอปภรายนี้ก็มาผลักแฟนของเขาไปไกลๆอีกด้วย เขาเลยอยากจะฝากไปถึงโรงพยาบาล อุ้ย
ถ้าเห็นคลิปนี้ให้ช่วยดูเรื่องของพฤติกรรมพนักงานรอปภด้วย ลองฟังเสียงเขาหน่อยครับ
มีคนอื่นนะพี่เดินเข้าเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
แต่ว่ารปภคนนี้เขาไม่ขอดูบัตรไม่ไม่ขอตรวจอะไรพี่
แล้วก็ผมเดินไปถามที่โต๊ะเขาว่าแล้วทำไมทำไมกับคนอื่นถึงไม่ขอดูบัตรเฝ้าดูบัตรเยี่ยม
ทำไมกับผมแล้วขอดูแล้วก็เขาก็เงียบไปพักหนึ่งนะพี่
แล้วก็ทีนี้ก็เป็นอย่างในคลิปเลยพี่คุยดีๆก็ได้พี่
นี่เขาคือตะคอกตะโกนไปเลยให้ให้ออกมาพี่แล้วก็ผมก็
อยากให้โรงพยาบาลเขาเขาดูดูหน่อยพี่ดูคลิปคือดูพฤติกรรมของเขาอะพี่
คือมันมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วพี่แบบนั้นกับคนที่มาใช้บริการ
นั่นคือทางฝั่งของคนที่ถ่ายคลิปเขาว่าอย่างนี้
เราต้องรอข้อมูลจากฝั่งพี่รอปภด้วย
แต่อย่างนี้ถ้าจะทำให้มันถูกนะเป็น ไปได้ก็ไปขอแลกบัตรซะ ค่ะ
จะได้เข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยได้หรือเขาจำกัดคนเข้าก็ว่ากันไป
ก็คือต้องมีมาตรฐานเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
มาเรื่องนี้บ้างก็วันก่อนนี่เองเพิ่งจะปลดล็อกกัญชาใช่ไหม
หลายคนตื่นเต้น วันแรกก็เอาซะแล้ว
นี่ครับมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเสพเสพกัญชา

แต่เสพมากเกินไปแล้วบวกเข้าไปกับเหล้าขาวอีก
คุ้มคลั่งตำรวจต้องไปตามจับเลยครับ

กำลังเข้าจับกลุ่มนายคนนี้
เขาบอกว่าเขาเสพกัญชาจนหลอน
แล้วเดินถืออาวุธคล้ายกับปืน
ส่งเสียงดังโวยวายน่ากลัวไหมล่ะคุณชิสา

ก็นายคนนี้ใช้ก้อนหินพร้อมกับขวดเหล้าขาวแล้วก็บ้องกัญชาที่ทำจากไม้ไผ่น่ะไปทุบกระจกบ้านพี่ชายที่อยู่ใกล้กับบ้านพักของตัวเอง
ต้องบอกแบบนี้พี่ชายที่พิการนะพี่ชายของเขาที่พิการนะต้องหนีออกจากบ้าน
ไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านไม่ไหวนี่นี่เห็นไหมกระจกแตกอะ เออ อยู่ไม่ได้หรอกครับคุณชิสาเขา กลัวจะถูกทำร้าย ชาวบ้านเขาก็ช่วยไงแจ้งตำรวจให้ให้ช่วยมาระงับเหตุหน่อยเพราะว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยมีท่าทีเดี๋ยวจะออกมาจากบ้าน แล้วจะไปทำร้ายชาวบ้านแถวนั้นน่ะอันตรายนะคะอย่างเงี้ย ใครจะไปอยู่ด้วยได้ ไป แล้ว ค่ะ อืม
ตำรวจก็เลยต้องระดมกำลังมากว่าสิบนายค่ะ

จนผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมออกมามอบตัว
จากนั้นตำรวจได้ค้นกระท่อมของผู้ก่อเหตุนะ
ไปพบยาเส้นผสมกัญชา
พร้อมกับตามไปเก็บบ้อง
บ้องบ้องสูบเนี่ยคุณผู้ชม
แบบออริจิเลยมาแบบธรรมชาติ

คือเขาโยนไปใส่หน้าต่างบ้านของพี่ชายค่ะ
จากนั้นตำรวจก็สืบสวนสอบสวนซะว่าเอ๊ะยังไง

เพราะต้องการรักษาอาการหวัด

เพื่อที่จะให้นอนหลับและหายใจสะดวก

เออแต่สุดท้ายเนี่ยเสพเสร็จ
ที่ก่อกวนชาวบ้านเพราะว่าตัวเองเนี่ยถูกก่อกวนจากเพื่อนบ้านอยู่ตลอดก็เลยต้องก่อกวนกลับเขาให้เหตุผลแบบนั้น ทางด้านพี่ชายของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าที่ผ่านมาน้องชายเนี่ย

ไม่เคยไปทำลายข้าวของเหมือนในวันนั้น
โดยน้องชายเนี่ยก็เสพกัญชาพร้อมกับเหล้าขาว

นี่เอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน
เพราะว่าทำลายข้าวของทุบกระจกบ้านของพี่ชาย

บอกว่าน่าจะเกิดจากการเสพสารเสพติดมากเกินไป
แนะนำให้ญาตินะครับพาไปรักษาที่โรงพยาบาลมุกดาหารก่อน
ส่วนเรื่องโรคประจำตัวที่ต้องมีการแบบว่าปูดปูดเพื่อรักษาเนี่ยนะ

แต่ต้องยอมรับว่าในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็สามารถใช้ได้
แต่ต้องให้คุณหมอเป็นผู้ดูแลไม่ใช่จะมาเสพเองอะไรเอง
แล้วยิ่งปูดปูดปูดแล้วไปจวดไปจวดจวดจวดกับไอ้สุราขาวภาษาอังกฤษเรียกว่าไงรู้ป่ะ

ก็คือพวกสุรายาเสพติดเนี่ยเอาแต่พอเหมาะละกันนะคะ
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเสพมากไปเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะต้องเตือนกันก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนน
จากคุณขับรถต้องระวังรถต้องระวังวัวด้วยนะคะ
เห็นทีแรกก็ตกใจสิคะอะลองดูรถ คันนี้ขับแซงกระบะมาปุ๊บเจอ วัวค่ะ เฮ้ยว้าย เฮ้ย เอาจริงๆคุณชิสานี่คือมุมอับที่แท้จริงเราไม่มีทางรู้เลยนะเพราะเนี่ยเราขับตามมาเรามองไม่เห็นวัวเนี่ยถูกไหมคือถูกแล้วคือเขาชะลอแล้วก็เข้าใจว่าเขาคงจะจอดข้างทาง หรือจะเปิดทางให้เราแซง ถูกต้องเราก็เลยแซงไงแต่พอแซงปุ๊บเอาวัวตัดหน้ามาซะแล้วค่ะ แบบนี้ก็ชนเต็มๆคือ อุ้ย
ลองดูรถอันนี้ขับแซงกระบะมา

เจ้าของควายเนี่ยนะวัวหรือควายก็ตามเนี่ยต้องมารับผิดชอบเออตอนนี้นะคะยังไม่

อะไรขึ้นในรถคันนั้น ทำไมถึงพุ่งไปชนแบบนี้แต่แบบนี้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะครับยังไงซะต้องระวังกันด้วยสิ่งที่มันอยู่ข้างทางบางครั้งบางคราเราก็ต้องเอ๊ะอย่างที่คุณชิสาบอก เอ๊ะให้มากฮะ แล้วต้อง ค่ะ ค่ะ อือ

เตือนมอเตอร์ไซค์ไว้ก่อนเพราะมอเตอร์ไซค์มันเนื้อหุ้มเหล็ก ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ คือ บางทีมอเตอร์ไซค์อะคิดว่าตัวเองไวตัวเองเร็วเดี๋ยวซอกแซกไปแป๊บเดียวได้ มันไม่ใช่ไงคุณผู้ชมอืม เออ ครับขณะเดียวกันรถใหญ่เอาละอืมถ้าพี่หยุดได้พี่ก็หยุดให้เขาเถอะเพราะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่คุ้ม ผมเตือนทั้งสองฝั่งนะไม่ได้ เตือนฝั่งไหนฝั่งใด เออค่ะ